กรณีเรื่องของการแย่งชิงลูกตระกูลไฮโซ
แล้วก็เป็นกระแสดราม่ามานานกว่า สาม สัปดาห์ในโลกโซเชียลนะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังคงเกาะติดเรื่องนี้ค่ะ
ล่าสุดศาลเยาวชนและครอบครัวกลางก็มีคำสั่งให้อดีตสามีคืนลูกสาว
ให้ไปอยู่ในความดูแลของปแก้วมันลิกาเรียนรู้แล้วนะคะ

นี่เป็นภาพชุดแรกที่ทั้งสามแม่ลูกได้ถ่ายร่วมกัน
หลังจากจากกันนานกว่าสามสัปดาห์
วันนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีคำสั่งให้นายสุวิชาลีนุตพงศ์
คือลูกสาวให้อยู่ในความดูแลของปแก้วมัลลิกาเรียนรู้
กรณีศึกแย่งลูกตระกูลไฮโซ
ถูกเปิดเผยในเพจแหม่มโพดำจนกลายเป็นกระแสดราม่า
ให้สังคมโซเชียลเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
แบ่งทีมแบ่งข้างเชียร์ทั้งฝ่ายแม่และฝ่ายครอบครัวไฮโซ
และติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ปแก้วและทีมทนายความก็เดินหน้าพึ่งกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่
เริ่มจากการแจ้งความดำเนินคดีพรากผู้เยาว์ทั้งที่สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางและปทุมวัน
ขอให้ตำรวจนำไปยังบ้านของฝ่ายชายเพื่อทวงถามสวัสดิภาพของบุตรสาวแต่ไร้วี่แวว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดตามประเด็นนี้ทุกความเคลื่อนไหว
ซึ่งปแก้วและทีมทนายได้อาศัยช่องทางสื่อไทยรัฐวิงวอนขอความเห็นใจไปยังครอบครัวฝ่ายชายพร้อมเจรจาขอเพียงได้ลูกคืน
สารเยาวชนและครอบครัวกลางรับไต่สวนฉุกเฉินและมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
โดยมีคำสั่งให้ฝ่ายพ่อต้องนำตัวลูกสาวคืนแม่ทันที หมายสารถูกติดไว้ที่หน้าบ้านของตระกูลลีนุตพงศ์
ซึ่งปแก้วและทีมทนายก็ได้เดินทางไปรอรับลูกสาวทันทีแต่ก็ผิดหวัง
จนวันนี้สารเยาวชนและครอบครัวกลางมีคำสั่งให้ทั้งสองฝ่ายดูแลบุตรร่วมกัน
แต่รายละเอียดขอให้เป็นความลับของครอบครัว
ซึ่งจะมีการเจรจากันอีกครั้งในวันที่ เก้า พฤษภาคม
ซึ่งฝ่ายชายได้ยื่นคำร้องขอรับรองบุตรต่อสารด้วย
ภายใต้เงื่อนไขให้ทั้งสองฝ่ายรวมทั้งญาติ

และให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเด็ดขาดหลังจากนี้
เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเด็ก